อย่างนี้ไหม แรงที่สุดแสดงว่า อันเนี้ยแรงที่สุด

ติดตั้งหมดเลยจ้ะ แต่มันก็จะแหละไม่ฟังเหมือนท่านี้นะ แต่ท่าเนี้ยพังเยอะ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แค่ทะลุแค่หลัง มันแรงหมด
เหมือนเหมือนเหมือนบ้านเหมือนบ้านหลังตรงนี้ยายเลย
ไอติมถนนน่ะ ไอติมครับ ไอติมนี่ก็เหมือนกัน
ครั้งก่อนมึงก็ไม่เป็นไรแต่พอครั้งนี้หนักสุด
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะป่ามันหมด
พอป่าหมดน้ำก็แรงขึ้น ถ้าเกิดป่ามันยังมีอยู่น้ำก็เบา
เพราะป่าหมดมันความแรงของกระแสน้ำ

สับปะรดนะตอนนี้ เออป่ามันหมดนะง่ายๆ